สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ความยากของงานนี้ก็คือ หนึ่ง ความมืด สอง เป็นงานใหม่ที่ทีมงานเราไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน

ในเรื่องของ เราไม่รู้ว่าน้ำจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ
ปัจจัยต่างๆ คือความเสี่ยงที่เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลา

ทีมนักฟุตบอลอยู่ สิบสาม ชีวิตที่
ที่เราทิ้งไม่ได้ตามที่ผู้บัญชาการได้ให้ข่าวไปว่าเราไม่พบเราไม่เลิก ก็ถือว่างานนี้เป็นงานที่ค่อนข้างยากพอสมควร
ถึงแม้ว่าเราได้เจออะไรต่างๆมากมายนะครับ อุปสรรคเยอะแยะนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
เมื่ออุปสรรคอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็เราไม่ท้อถอย เราบอกว่าเราสู้
ฮุยาฮุยาฮุยา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าไม่ทราบว่าจะเลือกคุยกับใครก่อนดีนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากหลังจากนี้
ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะในประเทศไทยหรือว่าไปถึงต่างชาติก็แล้ว
แต่ก็คือบทเรียนที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติการ สิบเจ็ด วันนะคะ
แล้วก็การถอดบทเรียนจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนของแต่ละหน่วยงานด้วยซ้ำไป
แล้วก็จะต้องเกิดการเรียนรู้อีกเยอะทีเดียวนะคะ
แล้วถ้าเขียนมาไม่รู้จะหนาแค่ไหนซะด้วยซ้ำนะคะ

ตอนแรกที่เกิดเหตุเกิดข่าวขึ้นเนี่ยนะคะ
ทางรายการจะนึกถึงคนแค่ไม่กี่คนค่ะคุณผู้ชม

เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนตอนไหนบ้าง

แต่ที่จะพอเทียบเคียงได้ที่คุณผู้ชมจะพบบ่อย

เพราะว่าคุณหมอเคยมาคุยกับรายการถามตรงเนี่ย
ตอนที่เกิดเหตุที่ประสบอุบัติเหตุ
คนไทยนะคะประสบอุบัติเหตุรถตกเหวที่สหรัฐอเมริกานะคะ
แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งท่านก็คืออาจารย์ชัยเชษ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่มาอธิบายด้วยเหตุการณ์เดียวกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีคุณหมอคุณหมอเบ้นอีกหนึ่งคน

เพราะไม่รู้เลยจริงว่าการกู้ภัยแบบนี้ต้องคุยกับใคร
แล้วเราก็ติดต่อไม่ได้หนึ่งคนในนั้นค่ะ
อาจารย์เจเชษแบบหายไปไหนจากประเทศเนี่ย
แต่มาทราบช่วงหลังนะคะว่าอาจารย์อยู่ที่นั่นนั่นแหละ

วันนี้อาจารย์มากับคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ
ท่านแรกค่ะอาจารย์ชัยเชษพัฒน์ศรี
ผู้เชี่ยวชาญและครูฝึกสอนการกู้ภัยทางน้ำและดำน้ำนะคะ
ท่านที่สองคือหัวหน้างานกู้ภัยมูลนิธิ
สุขศาลานุเคราะห์นครปฐมคุณภูมินันอำกว้าง
ขอบพระคุณนครปฐมด้วยตัวแทนจังหวัด
วันนี้วันนี้ได้เห็นอ่านข่าวที่นครปฐมก็ชื่นชมกันมาก

โดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นะคะ
มีอะไรจะพูดแทนคนนครปฐมไหมคะ?
มิใจแทนคนนครผมครับ ที่ได้ไปร่วม อา
ดิฉันก็แซวเล่นแหละแต่จริงช่วยกันทั้งประเทศทั้งโลกเลยด้วยซ้ำไปนะคะ
เอาอาจารย์เดี๋ยวเรามาคุยกันเราพอจะคุ้นกันบ้าง
ห่างหายกันไปนานหากันแทบไม่เจอ
คุณภูมินันก่อนค่ะคือในส่วนของทางมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมเนี่ย

เราไปถึงเราก็ ไปรายงานตัวกับทางปพนะครับแล้วก็ไปรายงานตัวกับกองอาสาพาน้องกลับบ้านนะครับเป็น
ซึ่งเป็นกองอำนวยการที่ รวมอาสาทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
มารวมทีมกันทำงานร่วมกัน โดยใช้ชื่อว่ากองอาสากู้ภัยพาน้องกลับบ้านครับ
คือถ้าเป็นอย่างเป็นเจ้าที่กู้ภัยที่มีทักษะต่างเนี่ยจะไปขึ้นกับปภคือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทั้งหมดเลยไหมคะ
ตามระบบแล้วต้องไปรายงานตัวกับเขาก่อนครับ
ก็คือไปในส่วนของกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะ
พอไปรายงานตรงนั้นต้องต้องกรองไหมตอนที่ตอนที่เกิดข่าวปุ๊บได้รับสายโทรศัพท์เนี่ยเขา
เขากรองโดยคัดคนที่ถูกฝึกหรือเชี่ยวชาญมาทางนี้โดยเฉพาะไหมคะ
หรือว่าเอามาก่อนเอามาก่อนเอาพวกมาก่อนไม่รู้ว่าต้องใช้งานอะไรกันบ้าง
คือทางอาสานะครับพอเรารู้ว่ามีเหตุมีอะไรปกติก็จะไปกันอยู่แล้ว
กติก็จะ ไปกันอยู่แล้ว ใช่ครับ ใช่ เดอะแก๊งเดอะแก๊ง ไปกันหมด
ตอนที่รับแจ้งตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่เขาตามเราไปช่วยเนี่ย
เขาบอกว่าต้องไปทำอะไรคะ?
คือตอนนั้นไม่รู้เลยครับตอนนั้นไม่รู้เลยรู้แค่ว่ามีน้องสิบสามคนติดอยู่ในถ้ำ
แล้วที่บอกว่าติดอยู่ในถ้ำรู้ไหมคะว่ารักษณะถ้ำเป็นแบบไหน
แล้วในถ้ำมีอะไรทำไมน้องออกไม่ได้ตอนนั้นรู้ยังคะ
ไม่ทราบเลยว่าลักษณะถ้ำเป็นแบบไหนรู้แค่ว่าน้ำปิดทางเข้าถ้ำไว้
ซึ่งตอนนั้นพอเราฟังปุ๊บคุยกับเพื่อนไหมคะว่างานง่ายหรืองานยาก
หรือเคยเจอไหมฝึกไหมคุยกันยังไง
ตอนนั้นอยู่กับท่านอาจารย์พอดีครับมีไปฝึกกับท่านอาจารย์พอดี

เอาเฉพาะตัวคุณภูมินันก่อนนะคะ ต้องดำน้ำได้

เวลาเราพูดถึงฝึกดำน้ำเฉพาะตัวคุณภูมินันเนี่ย
คืออะไรเรียกว่าฝึกดำน้ำแล้วรู้พอที่จะไปในสถานการณ์นี้คะ

แล้วก็มีการเรียนทางด้านเทคนิคการกู้ภัยทางน้ำนิดหน่อยจากท่านอาจารย์ชัยเชษฐ์

คือเพราะว่าอย่างที่เรียงลำดับใช่ไหมคะอาจารย์
คือที่คุณภูมินันเล่ามาคือก็เรียนพื้นฐานใช่ไหมคะ

คุณคะมันไม่หน่อยนะคะ

ตอนนั้นที่รับแจ้งที่เขาตามตัวเนี่ย

เพราะว่าวันแรกเนี่ยคือทางน้อง

คือที่ตอนนั้นที่เป็นของอาจารย์สอนภาษาจีน

แต่ตอนนั้นคือผมก็เลยให้คำไปว่า
เราไม่เคยมีประสบการณ์ด้านเคปไดท์

ก็เลยตามไปเย็นวันจันทร์

คือเรา ทราบข้อมูล เพราะว่าเคสนี้เคยเกิดมาก่อนที่บอกเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้วเราทราบแล้วตรงโถงที่สามเนี่ยที่จะมีทางออกเป็นช่องทางเล็ก
ที่ลงไปซ้ายและขวา ส่วนใหญ่จะเข้าทางโถงซ้าย
เพราะว่าจะเป็นช่องโถงที่ไปไปยาวไปที่หาดพัทยาเนินนมสาวอะไรต่าง
จะมีช่องนั้นนะครับเข้าไปอีก ซึ่งส่วนใหญ่จะติดอยู่ช่องนั้น
ถ้าเข้าไป คือเราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ำนี้ เจออะไร อ่า ถ้าน้ำขึ้น จะท่วมตรงสามแยกนี้ประจำ นะฮะ
เป็นประจำ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่โทรตามอาจารย์ก็ยังไม่ทราบหรอก
ว่าน้องเนี่ย เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา คือตอนนั้นยังไม่สามารถบอกอย่างแน่
อนได้ ใช่ไหมคะ ที่ ได้จากเบื้องต้นคือว่ารองเท้าถอดอยู่เนี่ยส่วนใหญ่หวังว่าทางขวาเนี่ย
มีน้ำมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่โถงซ้ายโถงซ้ายเนี่ยไม่มีน้ำซึ่งก็คาดเดาว่าน่าจะไปทางซ้าย
เพราะเนื่องจากที่เจอรองเท้ากับกระเป๋าเป้ครับก็เลยจะคาดการณ์ว่าไปทางซ้ายตั้งแต่แรกครับ
ตอนที่เขาโทรมาบอกแบบนี้คิดไหมคะว่าสิบสามหมูป่าจะเข้าไปได้ลึกกว่าสามแยกขนาดนั้น เพราะ อะไรคะคิดครับ เพราะคือว่าคือตามปกติแล้วของสัญชาตญาณของของคนเนี่ยนะฮะซึ่งแล้วเจอน้ำอะต้องต้อง
หาพื้นที่สูง ที่เป็นเนินที่สูงที่สุดเพื่อที่จะ เรียกว่าหนีน้ำ อาศัยอยู่ซึ่งเราก็มองแล้วว่า
หาข้อมูลหาแมปกันมาแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่าจุดไหนที่มีเป็นสันดอนที่สูงที่สุด ซึ่งตอนนั้นคือคาดการณ์ว่าเป็นหาดพัทยา แต่หาดพัทยาก็คือจมน้ำเหมือนกัน ครับ อืม อืม อืม ตอนที่อาจารย์ทราบเนี่ยนะคะว่ามีเด็กเข้าไปติดอยู่เนี่ย
เอ่อแล้วเขาเดินเลยโถงสามเข้าไปเขาไปถึงสามแยกแล้วก็เดินเลย
คือเลือกเลี้ยวใดเลี้ยวหนึ่งแล้วเดินเลยสามแยกเข้าไปแน่เนี่ยนะคะ

ก็คือปกติเขาจะทั้งหมดคือเราได้ข้อมูลจากเด็กเพื่อนเขา
โดยเป็นการเรียกเพื่อนของเขาของนักเรียนเนี่ย
มามาหาข้อมูลว่าปกติเข้าไปยังไงบ้างคือเป็นการเก็บข้อมูลก่อน
หาข้อมูลก่อนแล้วก็แต่เราไม่ทิ้งประเด็นทั้งซ้ายและขวา
เราเป็นการวางกำลังในการหาเนี่ยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของถ้ำ
ทั้งทิศเหนือทิศใต้เราไม่ทิ้งประเด็นเลย
ตอนที่คุยกับเด็กข้อมูลสำคัญใช่เรื่องที่บอกว่า
เขาเข้าไปกันหลายครั้งแล้วหรือเปล่าคะ คือประโยคนี้สำคัญมาก ใช่ครับ
คือทั้งจะทำให้เบาใจขึ้นว่าเขาต้องรู้ที่ทาง
เขาต้องรู้สิว่าตรงไหนมันสูงตรงไหนมันต่ำใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้พอมันกินระยะเวลาหลายวันก่อนจะเจอหมูป่า
ก่อนเจอนะคะตอนนั้นเอาจริงเพราะตอนนี้หมูป่าปลอดภัยแล้ว
แต่ก่อนจะเจอหมูป่าตอนนั้นคิดเผื่อไว้ไหม
พอมันหลายวันแล้วแบบมันอยู่ตรงไหนมันเข้าไปก็ลำบากอยู่ตรงไหนเนี่ย
คิดเผื่อใจไว้ไหมว่าหมูป่าจะหมูป่าจะเลือกไปอยู่ตรงไหน
จะปลอดภัยไหมปลอดภัยทุกคนไหมจะหนาวไหมจะโดนน้ำ

ก็คือทั้งหมดเราเป็นการคิดกันทุกข้อนะฮะคือเรายังไม่ทิ้งสักข้อหนึ่ง
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้
เราคิดไปแล้วว่าอาจจะไม่อยู่ที่หาดพัทยาอาจจะลึกไปอีก
คือเขาอาจจะหยุดจุดที่ในสุดเลยก็ได้แต่เราไม่รู้ตรงนั้นเลยเพราะว่า
ซึ่งเนื่องจากเรื่องของตัวถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำที่แบบมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีการสำรวจซึ่งแต่ละคนข้อมูลจะไม่ตรงกัน
ใช่ไหมฮะเรื่องข้อมูลมาแต่ไม่ตรงกันสักทีเลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบทำงานที่ยากมาก ค่ะ
พอเข้าไปปุ๊บวิธีการที่ปฏิบัติของอาจารย์ชัยเชษฐ์คือว่าอาจารย์ดูกู้ภัย ทุกหน่วย ครับ

ทางนี้เราขึ้นเขา ใครเก่งเชือก
เก่งเรื่องของระบบโลบระบบเชือก

น้ำแบบไซส์เมาส์ที่ใช้แทงคู่แทงสอง

ซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะฝึกกันแบบได้ตลอดเวลา
หรือว่าทุกคนมีความรู้พื้นฐานแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่

สันทนาการหรือ เรียกสาย sport driver นะครับ อืม อืม

ครับ ส่วน Tech Dive นี่ก็อีกเลเวลหนึ่ง เป็น technical diving ใช่ Tech นี่คือเทค technical แบบ ในทางเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย

ในการใช้อากาศที่ต้องใช้ปริมาณที่เราดำยาวดำ

เป็นเรื่องของการกู้ภัยใต้น้ำ

ทำงานใต้น้ำอย่างเช่นลงไปวางแนวท่อเคเบิล

แล้วก็ไปพวกเช่นทำความสะอาดหรือเดินสาย

อาจารย์คะคือถ้าเราดูแล้วเนี่ย
คือลึกที่สุดคือจากคือเข้าลึกสุดเนี่ย

ใช่ไหมคะตรงประมาณโถงสามเนี่ย

เข้าไปช่วยซิลถึงโถงสามได้คะ?
เพราะว่ามันจะทำให้เรื่องของมุมที่แคบทำให้มุดไปไม่ได้

เอาตอนที่น้ำเต็มสุดเนี่ยนะคะ
มันต้องเริ่มดำตั้งแต่จุดไหนเข้าไปคะ
อ่าตั้งแต่โถงโถงหนึ่งเลยครับ
ปากทางโถงหนึ่ง ก็ตั้งแต่ดำดำตั้งแต่โถงหนึ่งเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าเดินได้ตอนถงหนึ่งถงสอง ตอนนั้นยังเดินไม่ได้ครับ
ตอนที่บอกว่าเดินได้นี่คือวันที่ตอนช่วยหมูป่าแล้ว แต่ตอนที่นั้น

เพราะฉะนั้นขอปิดท้ายที่คุณภูมินันค่ะ
ลึกสุดเราได้แค่โถงสามถูกไหมคะ อ่า ใช่ครับโถง สามครับ
จังหวะที่เราไปช่วยคือตั้งแต่ตอนที่โถงหนึ่งก็ท่วม
โถงหนึ่งคือปากทางโถงหนึ่งต้องดำน้ำดำน้ำลอดลอดผนังถ้ำเข้าไป
แล้วก็มันจะมีช่วงที่เดินได้ แต่เดินเดินไปแล้วมันก็จะมีช่วงที่ลึกอีก
คำว่าเดินเดินได้เนี่ยมันแห้งเลยเดินขึ้นไปบนเนินหรือมันเดินได้แบบมีน้ำถึงแค่ไหนคะ

มันจะมีแบ่งเป็นช่วงครับ แค่เท่าเอวก็มีครับต่ำกว่านี้ก็มี
แล้วก็มันจะมีช่วงจากที่จะข้ามไปโถงสองนะครับ มันจะมีช่วงที่มิดหัวเลยครับ
โถงหนึ่งโถงสองโถงสามสุดของเราแค่โถงสามเนี่ยตรงไหนยากสุดคะ
ตรงไหนยากสุดทางเข้าเนี่ยยากสุดแล้วครับ
ทางเข้าโถงหนึ่งอะนะ ทำไมมันยากอะมันน่าจะง่ายอันนี้ก็เดาเอง มันทางเข้ามัน
ทางเข้ามันมองไม่เห็นแล้วมันก็แคบนะครับเราต้องดำน้ำไปประมาณสิบกว่าเมตรครับ
ดำไม่ใช่ดำไปตรงๆครับเราดำดำดำเราต้องมุดลงไปข้างล่าง
แล้วมองไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะที่เขาว่ากันแล้วแล้วคุณคลำไปยังไงคะไอ้คำว่าแบบมองไม่เห็นอะ
ใช้ guideline ครับทางซิลเขาจะทำเอาเชือก เอาเชือกเป็นลายไว้ให้อ๋อเขาทำไว้ให้อยู่แล้ว
แล้วก็ไปเอามือนะครับมือเป็นตา มันเหมือนเท่ากับว่าเราแบบหลับตาดำเลยใช่ไหมคะ?
ครับ แล้วจริงไหมที่ ถุงมือก็ใส่ไม่ได้แล้วก็เขาเรียกอะไรนะฟินเหรอคะ
ก็ ใส่ไม่ได้ บีซีดี คืออะไรคะ ปริ้น ปริ้นใส่ไม่ได้ บี ซี ดี ใส่ไม่ได้ครับ จะ ต้องใช้
บี ซี ดี คือชุดดำน้ำที่มันยิงลมเข้าไปข้างในได้ ครับใช้ไม่ได้ อ่า ใช้ไม่ได้
ต้องใช้เพจเป็นจะเป็นคล้าย เป็นเป็น บี ซี อีกชนิดหนึ่งครับ ไม่ได้เรียนขอ
เท่าที่ฟังคือว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์แบบจำกัดมาก
แล้วให้รัดตัวที่สุดคือตัวต้องมีขนาดเล็กที่สุดใช่ไหมคะ

เปล่าแล้วขออภัยนะคะเท้าเปล่าด้วย บาดบาดไหม อ๋อ ใส่บูทได้อ๋อ อ่าทีนี้ที่บอกว่าทางเข้าเนี่ยยากสุด เพราะมองไม่เห็นแล้วเวลาดำขาเข้าต้อง เท้าเปล่าครับใส่ละ เอ่อใส่ บูทครับ เป็นเป็นเป็นบูทแต่ว่าจะใส่ฟินไม่ได้ ใส่บูท ได้ แต่ว่าไม่ใส่ฟิน
ดำแบบดำดิ่งลงไปใช่ไหมคะดำลึกลงไป slope ลง ก็มันจะ ใช่ slope ลงครับแล้วก็ slope ขึ้นอีกที ตรงที่แคบที่สุดตั้งแต่โถงหนึ่งถึงโถงสามอยู่ตรงไหนคะ ที่แคบที่สุด เอาเรื่องความแค
ความแคบ หรือแคบหมด มันแคบเป็นระยะใช่ไหม ความแคบมันมันก็แคบหมดมันแคบ แต่แต่ว่าช่วงที่เข้าจากโถงหนึ่งเข้าไปอะครับ ที่ต้องดำน้ำช่วงแรกอะ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แคบที่สุดแล้วก็รู้สึกน่ากลัวที่สุดแล้วครับ
ช่วงนั้น เพราะอะไรถึงเรียกว่าน่ากลัวที่สุดคะ มันเพิ่งเริ่มเองนะคะหนึ่ง
มันมองไม่เห็นครับมันมองไม่เห็นแล้วก็ด้วยกระแสน้ำที่เย็น อาอา
นะครับแล้วเราเข้าไปที่แรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราจะต้องเข้าไปกี่เมตร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แค่อันนี้แค่ปากทางค่ะคุณผู้ชม
ที่คุณภูมินันเล่านี่แค่ปากทางเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวขอต่อเลยนะคะ
ว่าโถงสองโถงสามตรงไหนที่เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราเริ่มเฮ้ยใน
จะแบบเฮ้ยไปต่อยังไงแบบเฮ้ยไหวไหมสักครู่ค่ะ มีอยู่ใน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
ลงไปแล้วแล้วยากพอกับตอนแรกที่เราลงไป
ไม่จะยากอีกทีก็คือน่าจะเป็นจากโถงสามไปที่ซิลเขาลงครับ

ซึ่งตรงนั้นเราไม่ได้รับอนุญาตให้ไป

แล้วก็ที่บอกว่าคนที่สนับสนุนซิลเนี่ย

ต้องมีการลุยน้ำต้องมีการปีนป่าย
แล้วคนแบกถังเข้าไปด้วย
แบกรอบหนึ่งแบกกันไปคนละกี่ถังคะ?
ถ้ารวมรวมถังตัวเองด้วยนะครับ
ก็สองถังบางคนก็ถ้าไหวก็สาม

ใช่ครับบางคนก็ถือเข้าไปสอง

ก็ยกมันจะมีหูก็ยกยกขึ้นมา

ครับพอพ้นจุดที่ต้องดำน้ำไปแล้ว

ประมาณสิบ สิบสอง สิบสองจุดห้า กิโลกรัม

เพราะฉะนั้นถ้าจะห่วงต้องห่วงตอนขึ้นมาถึงแหละใช่ไหมคะ
อาจารย์ค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง

เราได้คุยกับทีมสำรวจปล่องด้วย

รวมถึงนักธรณีนักสำรวจถ้ำนักภูมิศาสตร์ที่มาคุยกับเราค่ะ
สำรวจอาจารย์ต้องถนัดเรื่องเชือก
การโหนลงไปจะช่วยยังไงใช่ไหมคะ
ตอนจังหวะเชือกอะค่ะลำบากไหมอาจารย์
มันไม่ได้แบบเป็นโพงลงตรงหรือเฉียง
ซึ่งบางพรมบางทีจะมีการลง เก้าสิบ เฉียง สี่สิบห้า

บางทีก็ลงเก้าสิบแล้วก็มีไปต่อคือ
พื้นที่มันไม่ได้เป็นโป่งที่แบบโล่งในการเดินสบาย

พอดีตัวคนลอดเข้าไป
แต่ก็ต้องเข้าไปเพราะไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนต้องเข้าไปให้สุด ใช่ครับ
คนไทยฝึกเนี่ยค่ะลงไปอย่างนี้ ฝึกอยู่แล้วไหมคะสำหรับคนที่เป็นนักกู้ภัยฝึกอยู่แล้ว
เราฝึกกู้ภัยที่บนภูเขาไว้ทำไมคะ?
จะไปติดตรงไหนคะที่ต้องปีนไปช่วยนะคะ
บางทีอาจจะมีการตก หรือกิ้งบาดเจ็บอย่างเงี้ยครับ หรือไปติดอยู่ในถ้ำ
อาจจะหินมาขวางปากถ้ำทำให้ออกมาไม่ได้ครับ
แล้วต้องคนที่เรียนเรียนในขั้นไหนถึงจะเข้าไปเป็นแบบเนี่ยกู้ภัยภูเขาอย่างนี้ได้คะ
จะลงไปในปล่องในโพรงแบบเก้าสิบ สี่สิบห้า เก้าสิบอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าใจรัก มีใจอย่างเงี้ยครับอ๋อ ใจละ
เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปเจอสภาพอากาศที่ไม่มีอากาศ
หรือมีอากาศพิษ ทำให้อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรากลับมาเราจะมีเวลาค่อนข้างน้อยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับอาจารย์ชัยเชษค้างไว้
คือเรื่องของการหาปล่องหาช่องความยากที่อาจารย์รับผิดชอบอยู่

โอ้เยอะมากครับน่าจะเป็นร้อยฮะ

เป็นจำนวนคนที่ทำงานร่วมกันในฝั่งของกู้ภัยขึ้นกับปพนี่เท่าไหร่คะ
มีเยอะสุด สามร้อย คน แต่ว่ามันจะมีเข้าออกเปลี่ยน
บางท่านมาได้สองสามวันก็กลับ อีกทีมหนึ่งมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนครับ
เอาอย่างนี้ค่ะเนื่องจากเวลาเหลือค่อนข้างน้อยวันนี้
ถามเผื่อไว้ว่าถ้าสมมุติได้พักกันสักเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
แล้วสัปดาห์หน้าเราลองนัดกันมาหลายท่านมาช่วยกันเล่าเป็นไปได้ไหมคะ?

เพราะว่าจริงแล้วทุกคนก็อยากจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์
ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นบทเรียนในการงานกู้ภัยระดับโลก
ซึ่งไม่ได้มีทั่วไปไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายในหลักสูตรนี้
สงสัยเดี๋ยวได้เขียนหนังสือหลายเล่มเลยนะคะ ฝั่งกู้ภัยใช่ไหม ครับ ใช่
เอางี้ให้อาจารย์ให้อาจารย์ วาดคร่าวให้เราก่อนว่าถ้าสมมุติเราได้มานั่งคุยกันทั้งหมด
เราจะได้ฟังเรื่องอะไรบ้างดำน้ำต้องต้องมาอีกนะคุณ ยังพูดได้นิดเดียวอยู่
แล้วก็ลงสำรวจถ้ำนะครับ สำรวจโพรง ดิฉันเรียกสำรวจปล่อง มนุษย์ซอก
อย่างเช่นของพวกกลุ่มมดงานที่ลำเลียงสายดูดน้ำนะครับ
สายไฟในการเดินสายต่างซึ่งเขาก็มาช่วยได้แม้แต่เรื่องของการ
เดินท่อการขุด พื้นที่เรียกว่าเปลี่ยนทิศทางน้ำ ค่ะ
ทำฝาย กั้นน้ำ ใช่ครับ กู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหรอ
เสริมหมดเลยฮะ คือกู้ภัยนี่ก็รับผิดชอบในในถ้าสมมุติเอาเป็นพื้นที่คือ
หน้าถ้ำในถ้ำท้ายถ้ำข้างถ้ำบนถ้ำทั้งหมดใช่ไหม
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ เพราะทุกฝ่ายต้องกระจายกันไปทุกจุด เอ่อ
มีบาดเจ็บเยอะไหมคะ ก็ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บเล็กน้อย
จะมีบาดเจ็บที่เยอะสุดก็จะเป็นเคสที่รถตกเขา
แต่ก็แต่ว่าก็ไม่รุนแรงมากครับ แต่ฟังแล้วมันเหมือนรุนแรงนะคะรถตกเขา
แต่ว่าไม่เป็นไรกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ มีบาดเจ็บนิดหน่อยครับ
บาดเจ็บที่ หลังนะครับแล้วก็พักฟื้น
ตอนนี้ก็ปกติหมดแล้วครับ ค่ะงั้นเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราหาเวลา
ถ้ารวมทุกท่านได้จำนวนหนึ่งแล้วคงรอมาหมดไม่ได้
แต่ได้หลายท่านมานั่งคุยกันอีกรอบหนึ่งสัปดาห์หน้า
ฝากอาจารย์นะคะไหนเป็นเซ็นเตอร์ที่ถ้ำหลวง
เอาเซ็นเตอร์ที่อินธรรมระด้วยนะคะ ได้ครับ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
คุณภูมินันแล้วก็อาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหาเวลามาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวต่อจากถามตรง
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนก็รอเล่าอีกหลายข่าวให้ฟังค่ะ